มาดูความคืบหน้ากลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจไซเบอร์
ไปขู่เงินสี่แสนบาทจากผู้เสียหายที่เล่นการพนันออนไลน์
เงินมาสองล้านบาทแลกกับการปล่อยตัว
ล่าสุดตำรวจนายหนึ่งเป็นยศพันธ์ตำรวจตรีหนึ่งในแก๊งนี้
่องเงียบไปมอบตัวเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาที่สนบางนา
แต่พอไปถึงแน่นอนนะฮะเจอนักข่าว

ตำรวจห้ามจับตัวเขาเขาขอเดินเอง
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

จะบ้าเหรอเนี่ยเฮ้ยผมต้องไปศาลเอง

เข้าไปดีนะครับ เข้าไปดีนะครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่ใจ

ใจเย็นดิพี่ใจเย็น เข้าไป

ทำไมผมไปเองได้
สุดท้ายโดนตำรวจหิ้วตัวขึ้นรถตู้ไปแต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
อย่ามายุ่งกับผมอย่ามาแตะต้องตัวผม
จริงเขาโวยวายตั้งแต่อยู่ในสอนอบางนาแล้ว
อย่ามาแตะต้องตัวผมเดี๋ยวผมขอเดินเองและผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่เขาออกมาจากห้องสอบสวน
ตัวเขาก็ไม่ให้ใครแตะต้องเขาเลยนะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างการควบคุมตัว
นายตำรวจนายนี้ยศพันธ์ตำรวจตรีซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งรีดเงินสี่แสน
แล้วก็มีพระหนึ่งองค์นะฮะจากผู้เสียหายที่ไปเล่นการพนันออนไลน์
หลังจากที่ตำรวจนายนี้แอบเดินทางไปมอบตัวเอง
ตอนเช้ามืดที่สนบางนาเมื่อเช้าที่ผ่านมาแหละครับ
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะพนักงานสอบสวนก็แจ้งสองข้อหา
คุมตัวออกจากห้องขังมันก็ชุลมุนตามที่เห็นในคลิปเลยคุณผู้ชม
คือนักข่าวก็พยายามสัมภาษณ์เขาถามเขา
แต่ว่าตำรวจอันนี้เขาก็ขัดขืนยืนยันว่าเขาจะเดินทางไปศาลเอง
อย่ามาจับตัวเขาอย่ามาล็อกตัวเขาเขาไม่ต้องการแบบนั้น
แต่สุดท้ายแน่นอนนะฮะถูกฉุดไป
นี่ตำรวจหลายคนก็ฉุดไปขึ้นรถตู้ของตำรวจไปสารนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิช
ภูมิกับการสนบางนาบอกว่าก็เดี๋ยวจะพาตัวผู้ต้องหาไปฝากหางก่อน
แต่ผู้ต้องหาเขายืนยันว่าเขาจะไปเอง
เนื่องจากว่าคือก็ต้องอุ้มไปแล้วฮะเพราะว่าขัดขืนขนาดนี้
แล้วก็ตำรวจเองก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
อืมค่ะ
จริงก็ไม่ต้องโวยวายก็ได้เนอะ
อืมมันก็เลยกลายเป็นภาพความชุลมุนแบบนี้คุณผู้